นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีในที่สุด
โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนก็เข้าประเทศไทย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เรื่องน่ายินดีหรอกครับ
แต่ว่าเราต้องทราบเพื่อรู้เท่าทันกัน

ครับกระทรวงสาธารณสุขแถลงบอกว่า
เจอแล้วเป็นคนไทยสัญชาติอเมริกัน

แต่ยังไม่ทราบว่ามีประวัติไปเกี่ยวข้องอะไรกับอัฟริกาหรือเปล่า
อัฟริกามาหรือเปล่าเจอคนที่มาจากอัฟริกาหรือเปล่า

กระทรวงสาธารณสุขครับคุณหมอสุภกิจสิริลักษณ์
ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ
ท่านแถลงสถานการณ์และความคืบหน้า
การเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
ว่าตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์นี้
ในประเทศไทยแล้วโดยผู้ป่วยเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันนะครับ

ผู้ป่วยรายนี้อาศัยอยู่ในสเปนเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนโน่น
ไม่พบเชื้อแล้วก็ไปรับประทานข้าวกับเพื่อน
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเดินทางโดยเครื่องบิน
มาลงดูไบก่อนแล้วสามสิบ สามสิบพฤศจิกายนนะครับ
ก็มาถึงกรุงเทพมหานครไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ต่อมานะครับต่อมาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งธันวาคม
โรงพยาบาลยืนยันว่าติดเชื้อ
ธันวาคมส่งผลไปตรวจยืนยันที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่ามีประวัติไปแอฟริกามาหรือเปล่า
เบื้องต้นนะครับมีผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้ สิบเก้า คนด้วยกัน
เป็นพนักงานโรงแรม สิบเจ็ด คน แล้วก็เจ้าหน้าที่สนามบิน สอง คน
ทั้งหมดตอนนี้กักตัวแล้วเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ
อย่างไรก็ตามกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
พัฒนาเทคนิคการตรวจหาเชื้อสายพันธุโอมิครอน

ในระหว่างที่ตอนนี้คือมันไม่มีน้ำยา
ที่จะตรวจเชื้อแบบนี้เป็นการเฉพาะนะครับ
ก็ไปให้ศูนย์วิทยาศาสตร์ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
สามารถตรวจสายพันธุมิครอนได้อย่างรวดเร็ว
ว่าจะต้องใช้เวลาพัฒนาอีกประมาณ สองสัปดาห์กว่า
แล้วจะสามารถเอาออกมาใช้ได้ครับ
ก็ที่ลือกันอะไรทั้งหลายเต็มวอร์ดไปหมดอะไรเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาทำความเข้าใจแล้วถึงจะเป็นโอไมครอน มันก็มีรายที่หนึ่งมันก็จะมีรายที่สอง
ที่สามเราเชื่อว่าอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่มีความจำเป็นต้องตระหนกตกใจอะไรนะครับเพราะคิดว่า มันจะคงจะเว้นประเทศไทยประเทศเดียวไม่ได้พวกเรา
ก็คงต้องทำมาตรการต่างๆในการที่จะ ดูเรื่องพวกนี้ อืม ไปดูปฏิกิริยาของท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ เอาดูเรื่องของ
การกลายพันธุ์ก่อนการกลายพันธุ์ของโอมิครอนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย
ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตแม้แต่รายเดียวนะนะครับ
ความรุนแรงมันน้อยกว่าเดลต้าด้วยซ้ำนะครับ
แล้วก็ยังยืนว่าการฉีดวัคซีน
ยังเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในขณะนี้
ตอนนี้พบแล้ว สี่สิบหก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ สี่สิบเจ็ด

มั่นใจในระบบสาธารณสุขของไทย
และจะเฝ้าระวังไอโอมิครอนไม่ให้เข้ามาระบาดได้
พร้อมกับยืนยันว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง

ขอให้ประชาชนนะครับตระหนัก
แต่อย่าตระหนกยึดหลักอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด
ส่วนประชาชนที่ยังลังเลว่าจะฉีดวัคซีนไหม
ท่านบอกฉีดเถอะจะได้นะฮะ
ถ้าโชคร้ายเคาะร้ายติดเชื้อมันก็จะได้ไม่รุนแรง
ล่าสุดครับคุณอนันต์จงแก้ววัฒนา
ท่านออกมาระบุว่าไอ้กรณีนี้นะคนที่มาจากสเปนเนี่ยนะนะครับ
คือท่านบอกว่าถามว่ามีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายไหม

คือมากกว่า สามสิบ ทั้งสองยีน
ถ้าเจอก็น้อยมากนั่นหมายความว่าอะไร
ไวรัสที่แพร่ออกมาก็น้อยมาก

คือถ้าเคร่งครัดแบบนี้จริงเนี่ยนะครับ
แต่ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวจากแอฟริกา
เชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่เป็นการระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่น สองถึงห้า เท่า
ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มีอาการน้อยคล้ายไข้หวัดธรรมดานี่เอง
ขณะที่ทั่วโลกยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
ส่วนมาตรการป้องกันที่ดีที่สุดตอนนี้นี่ฮะ
ต่างชาติเขาก็พูดเหมือนนายกคือฉีดวัคซีนนะครับดูแลตัวเองนะฮะดูแลตัวเองยังไงคงไม่ต้องบอกกันแล้ว
นะครับเพราะทุกวันนี้เราอยู่กับมันมาสองปีแล้วแล้วบอกได้เลยว่าเราจะต้องอยู่กับมันต่อไป
เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วครับ
ค่ะ นั่นก็คือภัยจากโควิด สิบเก้า ที่ต้องบอกว่าอยู่กับเรามาตลอดนะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังกันทุกวันแต่